คุณผู้ชมครับแต่คู่รักบางคู่อาจจะพากันไปเที่ยวต่างประเทศครับ
สายการบินมีการเพิ่มเที่ยวบินรับมือกับเรื่องของการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
รองรับประชากรอาเซียนที่เพิ่มสูงขึ้นแบบนี้
โดยเฉพาะเส้นทางไปยังสปลาวเป็นเมืองโรแมนติกอีกเมืองหนึ่งครับ
ติดตามจากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
หลวงพระบางแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
หรือสปปลาวเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่กำลังเนื้อหอมเลยค่ะ
มีนักท่องเที่ยวไปเยือนไม่ต่ำกว่าปีละ สี่ ล้านคน
ส่วนใหญ่เดินทางไปยังหลวงพระบางและเวียงจันทร์
และเดินทางไปโดยเครื่องบินเพียง หนึ่งหมื่น กว่าคนเท่านั้น
ทำให้สายการบินทยอยเปิดเส้นทางใหม่ไปยังลาวมากขึ้นค่ะ
ล่าสุดสายการบินไทยแอร์เอเชียเปิดเส้นทางบินตรงดอนเมือง

ทำให้สายการบินที่ทำการบินไปหลวงพระบางเพิ่มเป็น สี่ สายการบิน
จากปัจจุบันที่มีสายการบินบางกอกแอร์เวย์ส
สายการบินไทยและสายการบินลาว
ด้วยราคาเฉลี่ย สามถึงสี่พัน บาทต่อเที่ยวบินค่ะ
แต่สายการบินไทยแอร์เอเชียจะตีตลาดเส้นทางนี้
โดยทำราคาประหยัดเปิดราคาโปรโมชั่นที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อเที่ยวบิน
ซึ่งทำให้ได้เปรียบและประหยัดเงินให้ผู้โดยสาร
ล่าสุดเดือนกุมภาพันธ์นี้
มียอดจองเที่ยวบินไปหลวงพระบางกว่าร้อยละแปดสิบ
ใช้เวลาเจรจาอยู่นานกว่าจะได้สิทธิการบินที่หลวงพระบางมา
ก็ตอนนี้มีสายการบินให้บริการอยู่สองสาย

เพราะฉะนั้นก็ขอมีส่วนแบ่งการตลาดอันดับหนึ่งในปีแรกแล้วกันนะครับ
ไทยแอร์เอเชียตั้งเป้าหมายใน หนึ่ง ปี
จะสามารถรองรับผู้โดยสารเส้นทางหลวงพระบาง
ได้มากกว่า หนึ่งแสนคนค่ะ
และเร็วๆนี้ก็เตรียมเปิดเส้นทางเวียงจันทน์

การเปิดจุดบินในลาวทำให้ไทยแอร์เอเชีย
มีจุดบินครบทุกประเทศในกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขง
ที่มีแนวโน้มเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง
และก็มีแผนที่จะเปิดจุดบินใหม่ในช่วงครึ่งปีแรก สามถึงสี่ เมือง

ส่วนในครึ่งปีหลังก็มีแผนจะเปิดจุดบินใหม่อีก สองถึงสาม เมืองค่ะ
ส่วนกลุ่มประเทศอาเซียนยังเหลือการเปิดจุดบินที่ฟิลิปปินส์
เนื่องจากเส้นทางการบินไปสนามบินกรุงมะนิลาเต็ม
เคมิกาพรหมพันธ์ใจ ข่าวเทรัฐทีวี รายงาน